เริ่มกันที่ข่าวของฟุตบอลไทยกันก่อนนะครับ
แต่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ออกมาบอกว่ามีแนวโน้มสูงเลยนะครับ
ที่จะทำการแข่งขันแบบปิดโดยที่ไม่มีแฟนบอลเข้าชมนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าการที่สมาคมเองเนี่ยได้ยื่นหนังสือไปที่รัฐบาลนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศบอกว่ายื่นไปแบบเดียวแผนการเดียวก็คือยื่นไปในลักษณะของการที่จะขอรัฐบาลแข่งขันแบบปิด
ไม่ได้มีการยื่นไปในฐานะที่จะมีแฟนฟุตบอลเข้าชมเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยก็คือเข้าใจว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ย
แม้ว่าผู้ติดเชื้อจะลดลงนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าการแข่งขันแบบเปิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก
เพราะว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬาที่แฟนฟุตบอลจะต้องใกล้ชิดกันมีการตะโกนเชียร์มีการพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดของแฟนฟุตบอลนะครับ
ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากแม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อจะลดลงก็ตามนะครับ
แล้วนอกจากนี้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยังเปิดเผยด้วยนะครับ
ถึงโอกาสในการที่จะกลับมาแข่งขันโดยที่มีแฟนฟุตบอลเข้าชมนะครับ
พลเอกสมยศก็บอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะให้มีการแข่งขันแบบเปิดในตอนนี้
แต่ถ้าเกิดว่ามีวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เมื่อไหร่
ตอนนั้นแหละถึงจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าฟุตบอลไทยน่าจะกลับมาแข่งขันกันได้ตามปกตินะครับ
การแข่งขันแบบปิดเนี่ยส่งผลกระทบมากนะครับรายได้ของสโมสรนะครับ
จากแฟนบอลทั้งการขายตั๋วการขายของที่ระลึกนะครับ
รวมไปถึงจริงๆแล้วมีพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นองค์คาพยพใหญ่ที่อาจจะต้องส่งผลด้วยนะครับแต่การอย่างน้อยที่กลับ

แม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อน้อยลงนะครับ
แต่ฟุตบอลไทยก็ยังไม่สามารถจะซ้อมหรือว่าทำการแข่งขันได้นะครับ
นักฟุตบอลทั้งหลายก็เริ่มหารายได้เสริมในช่วงนี้กันหลายคนนะครับ
เตรียมเปิดขายทุเรียนออนไลน์ครับ
โดยเป็นส่วนของเจ้าตัวเองที่จังหวัดระยอง

ไม่ป้ายยาเร่งสุกการันตีความอร่อยนะครับ
ด้านเจ้าตัวเนี่ยเริ่มขายรถแรกไปแล้ว
และปิดรอบเวลาสองทุ่มของทุกวันนะครับ
และทุกกล่องที่ออเดอร์ในรอบแรกแถมลายเซ็นให้ด้วยนะครับ

สำหรับแฟนบอลท่านใดครับสนใจที่จะซื้อ

แบบพรีเมียมนี่ หนึ่ง กล่อง แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
แล้วก็มีทุเรียนเชื่อมมีทุเรียนทอด

แล้วเมื่อวานเห็นว่าขายดีจนหมดเลยนะครับ
แล้วตอนนี้นักฟุตบอลหลายๆคนก็ไม่ใช่แค่อดิศักดิ์คนเดียวนะครับ

อย่างสลิงคานพรมสุภะเองที่ตอนนี้เนี่ย
มีการขายทุเรียนทอดเหมือนกันนะครับ

แต่เชื่อว่าอนาคตเป็นอาชีพหลักแน่นอน
มีโอกาสเป็นไปได้แล้วตอนนี้ฤดูร้อนด้วยนะครับ

เขามีการให้ความสนใจประเด็นที่
เวียดนามเองอาจจะไม่ได้ใช้งานดังวานเลิมนะครับ
รายการนี้ต้องยอมรับว่าเวียดนามหวังมากที่จะป้องกันแชมป์นะครับ

แต่ว่าเบื้องต้นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
บอกว่ารายการนี้จะไม่มีการยุติลีก

เพื่อให้นักฟุตบอลได้ไปแข่งรายการนี้

ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ
ก็บอกว่าหลังจากที่ศึกไทยลีกไม่มีการแข่งขัน
ช่วงเวลาดังกล่าวค่อนข้างจะส่งผลกระทบ

มีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยตัวนายทวันรายนี้

เพราะว่าตอนนี้เวียดนามไปเล็งที่นายทวารอีกหนึ่งคน
ซึ่งเป็นลูกครึ่งเวียดนามเช็คก็คือฟิลิปเหงียนนะครับ
ตอนนี้ก็เตรียมที่จะดำเนินเรื่องเพื่อให้แข้งรายนี้เนี่ยกลับมาเฝ้าเสาให้กับทีมชาติเวียดนามได้
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็พยายามเดินเรื่องอยู่แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะคืบหน้าในเรื่องนี้ครับ
ครับเมื่อก่อนจริงๆแล้วในการแข่งขันปีที่แล้วเนี่ยทีมชาติไทยเองก็ไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดด้วยเหมือนกันนะครับนักฟุตบอล